ของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่นักแสดงรุ่นเก่าฝีมือสุดเจ๋ง
อย่างพี่ต่องสาวิตรีคุณผู้ชมเชื่อไหมปีนี้เนี่ยพี่ต่องอายุห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ
จะแตะหกสิบอยู่แล้วแต่ยังสวยสะพรึงอยู่เลยนะใช่
ซึ่งพี่ต่องเองก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าชีวิตวัยเด็กเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคุณ ยากจนข้น ค่ะ
แค้นกว่าจะเรียนจบมาได้เนี่ยโหยากแสนยากเหลือเกินแม้ว่าหน้าตาของพี่ต่องจะดูผู้ดีก็ไม่ได้แปลว่าจะมีฐานะร่ำรวยนะคะที่พูดทั้งหมดเนี่ยพี่ต่องแค่อยากให้กำลังใจกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานเท่านั้นเองค่ะ
พี่เชื่อว่ามันอยู่ที่ ทัศนคติเพราะตอนที่พี่จนพี่ไม่ได้รู้สึกว่าพี่ลำบากเลย
จนแล้วมันแย่ค่ะ รู้สึกว่าจนแล้วมันลำบาก
ตอนที่ต้องลุกขึ้นมาเป็นคนรับผิดชอบครอบครัวตอนยังเรียนหนังสือ
เราอาจจะโชคดีที่พ่อเป็นคนคริสต์และเคร่งศาสนาก็เลยส่งเราเรียนคอนแวน
แต่จริงคนจนไปเรียนคอนแวนมันข้อเปรียบเทียบเยอะนะ
แต่บังเอิญพี่เป็นเด็กที่รู้ด้วยนะว่าเพื่อนรวยแต่ไม่ได้อิจฉา
ที่เราเป็นคนจนมันสอนให้เราเป็นคนมีความอดทนมากกว่าคนอื่น
เรามีความอดทนสูงมากพี่ว่าพี่มีความอดทนสูงสูงมากกว่าคนอื่น
ถ้าเรากลับไปเป็นอีกได้ไหมเคยมีคนถามพี่บ่อย
พี่บอกว่าได้เพราะว่าเราเคยจนมาแล้วแต่ถ้าเลือกได้จะไม่กลับ
เพราะเรารู้ว่าลำบากมันเป็นยังไงเป็นกำลังใจให้คนค่ะ
จนไม่ได้หมายถึงว่าคนจะไม่มีโอกาสในวันข้างหน้า
สู้ต่อไปวันของคุณมีอาจจะเร็วก็ได้นะ

ความจนนี่แหละคือบทท้าทายสำคัญของชีวิต
ที่อาจจะทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันสูงกว่าคนอื่นก็เป็นได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกคนด้วย
ให้มีความขยันหมั่นเพียนกันเข้าไว้
คนที่มีอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะ
มีขึ้นก็ต้องมีลงเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันเอาไว้ด้วย
ค่ะก็ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะในทุกก้าวของชีวิตเลยแล้วกันนะคะ